อุบลราชธานีครับปรากฏว่าเกิดอีกแล้วฮะ

เกือบตายครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยฮะ
บริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ

อยู่ในซอยชายางกูล สี่สิบสอง ในตัวเมืองอุบลราชธานี
ในวงกลมสีแดงเนี่ยนะฮะพนักงานก็ทยอยวิ่งออกมาจากร้านแล้ว
หลังจากนั้นก็รีบแจ้งดับเพลิง
เวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาแล้วก็ฉีดน้ำสกัดไฟควบคุมไฟเอาไว้ได้ครับ
นี่ฮะ บริเวณจุดเกิดเหตุห้าทุ่มเศษๆครับเห็นไหมฮะเปลวไฟลุกอยู่ตรงนั้น
ตรวจสอบแล้วต้นเพลิงอยู่ในห้องครัวครับแล้วไปเจอถังแก๊สหนึ่งในสี่ถังที่ใช้ทำอาหารและย่างสเต็ก
มันเกิดแก๊สรั่วครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการลำเลียงถังแก๊สออกมานอกร้านก่อน
แล้วก็ปิดวาวนี่ฮะเอาออกมาแบบนี้ ปิดวาล์วเพื่อความปลอดภัย
พนักงานของร้านบอกว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหมฮะ กำลังย่างเนื้อสเต็กอยู่พอดีเลยอะ ค่ะ โอ้โฮ
คือตอนนั้นกำลังย่างเนื้อสเต็กให้กับลูกค้าแล้วแก๊สมันกำลังจะหมด
โอเคถังนี้จะหมดก็เดี๋ยวเปลี่ยนถังจังหวะจะมีการเปลี่ยนถัง
สงสัยอาจจะปิดวาวไม่สนิทแก๊สมันเลยพุ่งออกมาเสียงมันนำมาก่อนครับ
คุณผู้ชม เสียงที่มันดังนำมาก่อนเสร็จแล้วทุกคนก็ตกใจวิ่งออกมาข้างนอก
จังหวะนั้นเนี่ยมันคงมีประกายไฟอยู่ใกล้ๆฮะแก๊สรั่วออกมาพอเจอกับไฟปั๊บ
ลุกไหม้พลึบขึ้นมาเลยครับนั่นแหละฮะก็เลยเป็นที่มาของภาพที่มีไฟอยู่วิบ
ตรงนั้นรถดับเพลิงมาถึงเสร็จปั๊บฉีดน้ำสกัดไฟใช้เวลาไม่นาน
ควบคุมไฟเอาไว้ได้ คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะคือทั้งร้านมันมีแต่ผู้หญิงก็คือมันตกใจแล้วก็ถูกพากันเพิ่งเลย
มีแต่ผู้หญิงด้วยนะฮะก็ตกใจแล้วก็กลัวมากนะครับ
โชคดีมากนะครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
นี่เป็นวันที่สองแล้วนะครับที่มีข่าวเรื่องของแก๊สรั่ว
เมื่อวานนี้ก็เป็นร้านข้าวต้มที่ชลบุรี วันนี้มีแก๊สรั่วที่อุบลราชธานีอ่าใช่ค่ะ
ระมัดระวังกันหน่อยนะครับร้านค้าต่างนะฮะเพื่อความปลอดภัยครับ